สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
เอายังใส่เหรอนี่เขามีไอ้นี่กั้นแล้ว พี่ก็ยังใส่อยู่นี่ ใส่ไว้ก่อน จะได้ ใส่ตล
จะได้ติด จะได้ติดเป็นนิสัย ขี้กลัว จะได้ชินเนาะ ไม่แต่ดิฉันก็ชินนะ อุ้ยแต่แต่หน้ากากสวยจังเลยอะ
นะลายดอกไม้นะจากร้าน Forget Me Not นะคะ
เก็ตบีน็อตบีเคเคไม่จะบอกว่า มาริเมโกะ
คืออย่างนี้ปกติเนี่ยร้านนี้เขาจะเป็นร้านที่แบบทำพวกชุด
แล้วช่วงนี้คือทุกคนมีปัญหาหมดดังนั้นร้านเขาก็ต้องถูกปิดเหมือนกัน
ก็ต้องปรับเปลี่ยนสถานการณ์ไปช่วงนี้
มีอะไรที่เราแบบสามารถช่วยได้เราก็ช่วยกัน
เนาะ เขาเลยเอาผ้ามาทำ ส่ง ให้ก็ ส่งมาพี่สักอันหนึงก็ได้ เขาเลยเอาผ้า มา
เป็นรูปดอกไม้ อยากได้เป็นรูปดอกไม้อยากสวย พี่เอาไหม

เอาไปข่าวแรกวันนี้นะครับ
ก็เปิดเมืองนะฮะเผยเจ็ดข้อปฏิบัติบินจากกรุงเทพ

ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับ
คณะรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาผ่อนปลนครับ
ให้กิจการบางประเภทนั้นกลับมาเปิดกิจการได้ในบางพื้นที่
ซึ่งขณะนี้นะครับมีสามสายการบินเตรียมพร้อม
เปิดการบินในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้
และบริษัทการเดินรถขนส่งในประเทศนะครับกลุ่มนครชัยแอร์

เตรียมเปิดเมืองอีกครั้งอย่างเร็วในวันที่หนึ่งพฤษภาคม

รวมถึงหนึ่งมิถุนายนนี่คือตามลำดับนี้จะไล่เปิดกันไปนะครับ
ซึ่งนอกจากรัฐบาลนะครับจะได้จัดทำคู่มือและก็มาตรการ
รวมทั้งไกด์ไลน์นะครับการกลับมาเปิดธุรกิจไว้อย่างละเอียดแล้ว
ทางกรุงเทพมหานครเองได้ออกข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะเดินทางจากกรุงเทพ
รวมถึงปริมณฑลกลับภูมิลำเนาเดิมนะครับในต่างจังหวัดเอาไว้เจ็ดข้อดังนี้นะฮะ
ที่หนึ่งครับแยกตัวสังเกตอาการไข้และอาการทางเดินหายใจทุกวันนะครับ
ข้อที่สองครับหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้อื่นในที่พำนักหรือที่พักจนครบสิบสี่วันนับจากวันที่ถึงภูมิลำเนานะครับ
ข้อที่สามไม่รับประทานอาหารและใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่น
ข้อที่สี่ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวหมอนผ้าห่มแก้วน้ำหรือช้อนส้อม
ข้อที่ห้าครับล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ นะฮะประมาณสักยี่สิบวินาทีหรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับลูบจนมือนั้นแห้ง
นะครับ หกครับหลีกเลี่ยงการพูดคุยใกล้ชิดกับผู้อื่นโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรัง
ข้อเจ็ดหากมีไข้และอาการทางเดินหายใจให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่โดยทันทีครับ
ถอดท่อช่วยหายใจมาสองวันแล้วไม่หอบเหนื่อยไข้ลงดีพูดคุยโบกมือทักทายตักข้าวกินเองได้
บุคลากรโรงพยาบาลขอนแก่นทุกฝ่ายที่ร่วมมือร่วมใจกันใช้ทักษะความรู้ทั้งหมดเข้ารักษาผู้ป่วยนะครับ
ขณะนี้ผลการรักษาออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างมาก
ยกเครดิตนะฮะแพทย์อายุรกรรมทรวงอกที่ดูแลเป็นหลักในช่วงภาวะวิกฤตแล้วก็ทีมพยาบาลเภสัชเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับส่วนสำคัญ
หนึ่งนะฮะของความสำเร็จมาจากภาคประชาชนที่ร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
เนี่ยนะฮะเขาก็ขอบคุณมาสำหรับคนที่ช่วยบริจาคนะฮะทำให้เอ่อ
ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้อย่างดีเนี่ยนะครับ คือเพราะว่ามีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่
สามารถใช้ได้และกู้ชีวิตได้เนี่ยนะครับ
เนี่ยนะฮะคือเขาบอกเลยว่าทำให้เรามีงบประมาณเพียงพอที่

แล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ที่มีประสิทธิภาพในการรักษา
ได้รับอนุญาตจากผู้ป่วยแล้วในการเผยแพร่ภาพ

ปอดอักเสบน้ำท่วมปอดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ นะคะอะ วันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมกันโดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค
ก็เป็นหนึ่งในยาที่เชื่อว่าสามารถรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้
ประสบความล้มเหลวในการทดลองใช้กับผู้ป่วยในประเทศจีน
แต่ผู้ผลิตเขาออกมาโต้แย้งบอกว่าผลการทดลองดังกล่าวนั้นยังไม่ใช่ข้อสรุป
เนื่องจากว่าการทดลองถูกยกเลิกก่อนกำหนดนั่นเองนะคะ
เนื่องจากว่าในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาอย่างเป็นทางการ
หรือว่ามีวัคซีนสำหรับป้องกันโรคไวรัสโควิดสิบเก้า
แต่การทดสอบในจีนนั้นก็ถือว่าเป็นการใช้ยาทางหลอดเลือดดำ
ไม่สามารถทำให้ผู้ป่วยหลายรายมีอาการดีขึ้น
หรือลดจำนวนไวรัสในกระแสเลือดของพวกเขาได้
อย่างไรก็ตามค่ะรายละเอียดของการทดลองยังไม่มี
แล้วก็ชี้ให้เห็นข้อจำกัดต่างในการตีความข้อมูล
ที่ยังไม่ผ่านการทบทวนโดยสมบูรณ์นั่นเองนะคะ
ขณะที่โพสต์ขององค์การอนามัยโลก
เก็บเอาไว้ได้ก่อนจะโดนลบไป
ระบุบอกว่าการทดลองกับคนไข้ สองร้อยสามสิบเจ็ด ราย
มี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายนะคะที่ได้รับยาเรมเดซิเวีย
ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดสิบเก้ารายได้รับยาหลอก
ก็พบว่าอัตราการเสียชีวิตในกลุ่มผู้ได้รับยาเรมเดซีเวีย

ใกล้เคียงกับกลุ่มผู้ป่วยควบคุม
มีอัตรา สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กิเลียก็ระบุในแถลงการบอกว่าข้อมูลที่หลุดออกมา
รวมไปถึงคุณลักษณะที่ไม่เหมาะสมของการทดลอง

เพราะว่ามีผู้เข้าร่วมทดลองน้อย
แล้วก็เป็นผลให้เขาไม่สามารถที่จะมีข้อสรุป
มีความสำคัญในเชิงสถิติได้
ซึ่งการศึกษานี้ไม่ได้มีข้อสรุปที่แน่ชัด
เขาบอกว่าแม้ว่าทิศทางของข้อมูล

ที่ได้รับการรักษาในช่วงเริ่มต้นของการติดเชื้อ

น่าจะมีประสิทธิภาพ
เมื่อใช้กับผู้ป่วยโดยเร็วที่สุดหลังจากติดโรคนะคะ
เนื่องจากว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อยับยั้ง
ไม่ให้ไวรัสลอกเลียนตัวเองขึ้นมาในกระแสเลือดของผู้ป่วย
มันก็มันก็อาจจะต้องมีการทดลอง
ที่ใช้ระยะเวลาอีกอะไรอย่างนี้

เอานะเราก็มีความหวังอยู่ไกล

แต่มันก็อาจจะแบบพลาดไปพลาดมาอยู่อะนะ
มันก็ยังแบบว่าจับไม่ได้เลย
แล้วอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปเมื่อวาน
ที่แบบว่าแตกตัวออกไปเป็นอีกสามสิบสายพันธุ
สามสิบสามมั้งเนอะออกมามั่ว

ใช่ไหมก็ต้องสู้กันไป

อย่างนี้คือเป็นยารักษาไม่ใช่วัคซีนใช่ไหมคะ?
เขาบอกว่ามันเป็นมันเป็นตัวการทดสอบยาค่ะ อันนี้เป็นยา

เป็นยาที่เหมือนกับฉีดเข้าไปช่วยแบบรักษา
เหมือนฆ่าไอ้เจ้าเชื้อนี้แต่มันรักษาไม่ได้
บอกว่าข้อสรุปนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นผลที่ชัดเจนออกมา
ก็คือเนื่องจากว่าการทดลองเขากำลังทดลองอยู่

คือพวกวัคซีนนี่มันคือการฉีดไปเพื่อที่จะป้องกัน

สร้างภูมิอะไรอย่างนี้วัคซีนแต่อันนี้ไม่ใช่
ไอ้นี่มันคือยาที่ฉีดไปรักษามันรักษาไม่ได้

หนุ่มแล้วอย่างยากับวัคซีนเนี่ยอันไหนน่าจะยากกว่ากันครับพี่?

แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำได้แล้วประสบความสำเร็จ

แต่จะบอกไปแล้วเนี่ยอย่างเวลาเราเป็นหวัดธรรมดาอย่างนี้

โดยตรงว่าเมื่อเป็นหวัดเราจะต้องรักษาด้วยยาอันนี้ไม่ใช่
เพียงแต่ว่าหนึ่งคือพักผ่อนดื่มน้ำอุ่นเห็นไหม

ดีลีทไปเองคือให้มันมีภูมิ
แล้วก็แข็งแรงต่อต้านออกไปเองแค่นั้น

มันก็คงยังไม่มีวัคซีนอันไหนที่มันสามารถจะช่วยได้
แต่สำหรับผู้ติดเชื้อวันนี้สิบห้าราย

ยังเป็นเลขสิบต้นเราก็ยังรู้สึกอุ่นใจ

ที่ญี่ปุ่นตอนนี้เขาบอกว่าก็ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่

เขาบอกว่าสิบเอ็ดวันผ่านมาแล้วนี่ผู้ติดเชื้อเขาเป็นศูนย์ละ สิบเอ็ด อืม
วันผ่านมาตอนนี้เขาบอกว่าต้องรออีกประมาณสัก
ประมาณวันที่สามพฤษภาเขาจะเริ่มแบบเริ่มแบบปลดน็อกดาวน์

พฤษภาเขาก็อาจจะแบบมีค่อยแบบขยับขยาย
แบบเพิ่มอะไรบ้างที่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้

เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเรา
คืออย่างที่คุณหมอนั้นบอกถ้ากาดตกปุ๊บ
มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาติด กลับมาใหม่ได้

ตอนแรกคือเปิดล็อกดาวน์ปุ๊บ
แล้วก็ปัญหามันก็เกิดก็มี คนแบบออกไปข้างนอกกลับมาอีก

ทยานเจอเป็นพันเลยคันนี้
แล้วส่วนมากจะเป็นพวกแรงงาน

ที่เขาบอกว่าต้องมีจำนวนของผู้ไม่ติดคือศูนย์

ของทางของทางนู้นยี่สิบกว่าวันนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เขามีสิบเอ็ดวันแล้ว

เขาบอกอย่างนี้สามพฤษภาค่ะ
เขาก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
แต่ว่าประเทศอื่นเหมือนกันหมดเลยคือ
วันนี้คุยกับญี่ปุ่นคุยกับสปลาว

ตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตเหมือนที่พวกเรากำลังเป็นอยู่

เพราะว่ากว่ามันจะผ่านไปได้มันอาจจะดีขึ้น
แล้วถ้าเรากลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นปกติ
บางทีมันอาจจะมีแบบกลับมาเป็น
แล้วมันกลัวมันจะเป็นเยอะอะเนาะ ใช่ใช่
ก็มีคนเขาเขียนมาบอกว่า
พฤติกรรมของของมนุษย์เนี่ย

เนี่ยก็อย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้

ธีการอยู่บ้านมากขึ้น

ทำงานอยู่กับบ้านมากขึ้นอย่างนี้

แล้วสมมุติว่าคนที่เขาสูบบุหรี่แล้ว
เป็นมีไวรัสโควิดอยู่

บอกว่าถ้าสมมุติว่ามีคนสูบบุหรี่เนี่ย
แล้วมีควันบุหรี่ขโมงโฉงเฉงมาถึงขนาดนี้

เป็นติดเชื้อไวรัสอันนี้ขึ้นมาได้หรือไม่

ประเด็นข้อสงสัยของประชาชนเนี่ย

ก็ระบุว่าในควันแล้วก็ละอองของบุหรี่เนี่ย

เวลาเราพ่นอะไรมาอย่างนี้มันก็จะต้องออกมา
สารคัดหลังในน้ำลายเสมหะ

ซึ่งสามารถที่จะแพร่กระจายได้ไกลนะ

คุณคิดดูสิ ดังนั้นถ้าสมมุติว่า

ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นคนที่มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะแพร่กระจาย

ไปอย่างผู้อื่นได้อย่างแน่นอน
ทั้งนี้หากพบนะถ้าคุณหากพบ

ก็ต้องมีการระวังปรับเลยนะ

พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ

กฎหมายเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถาม

ควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ
แล้วก็กรมควบคุมโรคนะฮะ

แต่คนที่คนที่ไม่รู้ตัวว่าเป็น

บางทีเขาสูบบุหรี่เนี่ยมันก็แน่นอนมันก็เริ่มแพร่กระจายได้

เพราะมันทั้งไอทั้งเป็นไข้มันคงสูบไม่ไหว

ไปดูข่าวนี้นะฮะก็คือ
ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอไปเรื่องราว
ของชายคนหนึ่งขับรถ

หลังจากนั้นตำรวจเองเนี่ยก็ลงมาเหมือนกับ
นึกว่าทางคนขับรถคันเหลืองจะลงมาเจรจา
ปรากฏว่าเขาถอยหลังออกไป

ไม่ใช่นะฮะเขาขับรถ

พยายามจะไปแล้วพยายามจะไปแล้วแล้วไปอย่างนี้

ตำรวจแกก็ไม่ลงนะ มีคนตามไปดู

มาอย่างนี้นี่มาแล้ว

พยายามจะแบบเอาให้หลุดเนอะ

ขับเบรกแบบเนี้ยคนเขาก็วิ่งไปตาม
ช่วยดูสิ

ตำรวจมนตรีนิติชัยนะฮะ

สี่แยกเนี่ยตรงท่าสาราเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีจังหวะที่รถคัน

ปลอดภัยนะฮะทีนี้มันก็เป็นข่าว
โอ้โหดังไปเลยทีเดียวล่าสุดนะฮะ

หมายจับนะครับนายพงศกร

เป็นชาวจังหวัดตรังในฐานความผิด
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานไม่หยุดรถและให้ความช่วยเหลือหรือหลบหนี
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นนั้นได้รับความเสียหาย
และขัดคำสั่งเจ้าพนักงานจราจรซึ่งได้กระทำตามหน้าที่
ไปลากไปแล้วนะฮะรถคันนี้เห็นไหมฮะลากไปแล้วนะ
หลังจากที่พันตรวจโทเกษมสิทธิ์จำปาทองนะครับ
รองกับการสอบสวนสพท่าสาราและร้อยตำรวจเอกนรงชัยคงช่วย
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สพท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นำสำนวนการสอบสวนนะฮะพร้อมพยานหลักฐาน
ยื่นคำร้องให้ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชพิจารณา
โดยคำร้องขอออกหมายจับระบุนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนปี หกสาม
นายพงศกรคนนี้ ขับรถเก๋งมิตซูบิชิสีเหลืองทะเบียนป้ายแดงกไก่ศูนย์เจ็ดหกสามภูเก็ตนะฮะ เนี่ยฮะ
ขับไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ทะเบียนโล่เจ็ด
ซึ่งเป็นรถของดาบตำรวจมนตรีนิติชัยเป็นผู้ขับขี่
จากนั้นนายพงศกรได้ขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่พยายามขับรถชนอีกครั้งหนึ่ง

ขณะที่ทางเจ้าที่จราจรพยายามสกัดจับนะฮะ
โดยมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหลบหนีต่อบทบัญญัติของกฎหมายหลายประการ
ตามเอกสารหลักฐานที่พนักงานสอบสวนนั้นแนบนะครับ
สุดท้ายแล้วสารก็พิจารณาอนุมัติหมายจับออกมา
ตามความผิดหลายกระทงทีเดียวนะฮะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทำการควบคุมตัวในพงศกร
มายังกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากไปเชิญตัวมาจากบ้านพักนะฮะ
ไปเชิญตัวคนนี้มาแล้วก็เชิญรถไปด้วย เชิญรถไปด้วย เชิญรถ
โดยการลากรถคันนี้ไป คือบ้านเขาอยู่ที่กันตังนะฮะ
อำเภอกันตังที่จังหวัดตรัง เนี่ยครับลากไปแล้วจ้า
อยากรู้ว่าเขาจะบอกว่าอะไรอะ

เนี่ยผมก็พยายามหาดูในทวิตเตอร์อยู่นะฮะว่า
ว่าความคืบหน้าเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมาเลย ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงดาบตำรวจมนตรีกันสักนิดนึง
โดดขึ้นฝ้าเลยขาบไว้เรียกกันขึ้นเลย
จริงอะตอนแรกที่ดูเหมือนเอ๊ะชนแล้วแบบว่า
ตั้งใจว่าแบบจะจะเกาะไปไหมคือดาบตำรวจคงรู้สึกเหมือนพอรถมันเริ่มไม่ชะลอ
ตัวเองก็คงแบบถ้าเกิดเขาพุ่งเร็วก็กลัวจะชนก็เกาะกันไปอย่างนี้เลยดู
ผมกำลังพยายามหาข่าวให้อยู่นะเดี๋ยวนะฮะ
ก็ต้องเดี๋ยวต้องรอฟังจากปากของคนที่ขับรถว่าเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกันอยากจะรู้มาก
เนี่ยครับเขาเดี๋ยวนะฮะผมดูนิดนึง
อืมนี่นี่นี่เจอแล้วนะฮะความคืบหน้านะครับเขาบอกว่า
จากการสอบปากคำของนายพงศกรนะฮะก็ให้การรับสารภาพว่า
สาเหตุที่ขับรถชนท้ายรถตำรวจเนื่องจากโทรศัพท์นั้น ตกหล่น
จึงก้มลงไปหยิบ นี่ไงทำให้รถนั้นถลายไปชนรถของตำรวจคนนี้เขา
พอตำรวจจราจรลงมาคุยด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็มากันทำให้เขาตกใจ
เนื่องจากในรถของเขานั้นมีน้ำกระท่อมอยู่หนึ่งลิตร
นี่นะฮะมีน้ำกระท่อมอยู่หนึ่งขวดฤทธิ์นะครับ
แต่ตำรวจจราจรมาขวางและกระโดดขึ้นไปบนฝากระโปรงรถของเขา
ทำให้เขายิ่งตกอกตกใจ ขับรถหนีไปไกลเกือบสองกิโล
เร็วมากเลยนะ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ นั่นแหละสิ
จากนั้นลดความเร็วเพื่อให้ตำรวจกระโดดลงก่อนขับหนีนำรถไปจอดทิ้งนะฮะในสวนมังคุด
บ้านพ่อของแฟนสาวที่อำเภอนบพิตำ
หลังจากนั้นก็หนีไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดตรัง
จนตำรวจนั้นไปอันเชิญตัวเข้ามานี่แหละครับ
เนี่ยนะฮะคือตำรวจตามไปจับกลุ่มเขาเนี่ยแหละครับ
ทั้งนี้ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่าอยู่นะฮะตอนนี้
นี่แหละครับก็คือเป็นจากข่าวล่าสุดเลยนะฮะ
เมื่อประมาณสักไม่เกินห้าสิบนาทีนั้นที่มีการส่งเข้ามาแล้ว
บอกว่าตกลงคือมันมีน้ำกระท่อมอยู่ในรถคันนี้เขาก็เลยกลัว
แต่ตอนแรกรถที่มันไหลไปเนี่ยเขาก้มไปเก็บโทรศัพท์
พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นตำรวจลงมาก็ตกใจก็จะขับไป
ตำรวจดันโดดขึ้นมาเขายิ่งตกใจใหญ่เพราะมันมีน้ำกระท่อมอยู่ในรถ
เดี๋ยวจะซวยก็เลยขับไปเลยนะไปสองกิโลฮะ

แล้วก็รถไปจอดทิ้งไว้ที่สวนของพ่อแฟนเรียบร้อย
จริงนะลงมาพูดนะมันก็ไม่จบเรื่องไปเลยนะ
ระหว่างถูกจับน้ำกระท่อมกับพยายามฆ่าเนี่ยมันต่างกันมากนะพี่

ทางใดทางหนึ่งทางไหนดีคะระหว่างให้ตำรวจจับ

ไม่จริงเนี่ยอาจจะไม่เห็นก็ได้ ใช่
ไปชี้ช่องโจรก็ไม่ได้นะแต่ก็ผิดอยู่ดีแหละ
คุณมีน้ำกระท่อมอยู่ในรถยังไงก็ต้องผิด
นะก็ลงมารับสารภาพ
แต่จริงเรื่องของเรื่องนี้เขาสั่งแล้วนะว่าห้ามใช้โทรศัพท์เวลาขับรถถูกป่ะ

อันนี้คือรถเขาจอดอยู่แล้วโทรศัพท์ของเขามันหล่น
ก็คงจะใช้ก็คงจะใช้อยู่
ที่เหยียบเบรกก็อาจจะแบบเลื่อนออกมานิดนึงอะไรอย่างนี้ไหลไป
แต่ที่ แน่ๆเนี่ยไอ้ที่ผิด ก็คือว่า นั่นแหละอย่าไป ใช้
พอชนแล้วเนี่ยคุณต้องลงมา ต้องลงมาคุย ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเออไป คือดันดันดันตำรวจเขาโดดขึ้นรถไปแบบนี้นะฮะ ใช่นี่ขับแบบหนี ก็พูด จบนะ
หนีไป ยังไงล่ะ สุดท้ายแล้ว มันไม่ได้คุ้มไงคุณโดนน้ำกระท่อมมันยัง ดีกว่าที่คุณจะไปพยายามฆ่าตำรวจเนี่ย

หนักนะ จะได้เป็นบทเรียน อ้าวต้องบอกว่าในหลากหลายที่นะคะ
ต้องชื่นชมคุณหมอมากอย่างที่นั่นก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกัน
อย่างในพื้นที่ห่างไกลนะคุณผู้ชมค่ะอย่างบนยอดดอยที่เป็นพื้นที่บางส่วนที่มีกลุ่มเสี่ยงในกักตัวอยู่บนดอย
คุณหมอก็ค่อนข้างทำงานแบบว่าอย่างหนักมากทีเดียวเพื่อที่จะลุยฝ่าเส้นทางที่แบบคดเคี้ยวขึ้นไปช่วยเหลือที่แบบว่ากลุ่มเสี่ยงที่อยู่บนดอยด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้มีคนโพสต์รับการแชร์บนโลกออนไลน์กันแบบมากมายเลยทีเดียวกับการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ที่ทุ่มเทเพื่อผู้ป่วย
โดยการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ต้องเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยในกลุ่มเสี่ยงกักตัวบนดอยนะคะ
ทางนี้ก็ยากลำบากแต่ก็ต้องไปให้ถึงคุณผู้ชม
โดยโพสต์นี้ระบุบอกว่าหมอครับ จะถึงแล้วครับ พอเดินไหวไหม จะบอกว่าไม่ไหวก็กลัวเสียฟอร์ม
ร้องตะโกนบอกไปว่าไหว ยังพอไหวทั้งที่เหนื่อยแทบจะขาดใจ
เรื่องเล่าชีวิตหมออนามัยกับการดูแลสุขภาพของผู้ที่กักตัวที่ได้ไปตรวจเมื่อวานนี้
หลังจากมีญาติเนี่ยมาติดต่อแล้วก็แจ้งข่าวว่าหมอครับ
เด็กน้อยหนึ่งในหกของผู้กักตัวเองที่อยู่ในไร่เนี่ย
มีอาการไข้เจ็บคอ
โดยความห่วงเด็กเนี่ยจึงแจ้งย่าไปว่าเดี๋ยวหมอจะไปเยี่ยมเองนะ
แล้วหมอไปค่ะขณะที่ต่อไปเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้นะว่าจะไปยังไง
ต่อไปก่อนไป ซึ่งผู้ป่วยรายนี้ยังไม่เคยไปเยี่ยมด้วย
พร้อมกันนั้นก็ได้โทรประสานกับอสมในเขตรับผิดชอบ
แล้วก็ชวนไปเยี่ยมด้วยกันอสมถามกลับมาบอกว่า
หมอไปไหวเหรอมันไกลมากนะ ต้องข้ามห้วยข้ามเขาสองม่อน
อู้ตายแล้วสองม่อนนี่ไกลนะ จึงจะถึงที่กักตัวคิดในใจ
โหดขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอคิดแล้วก็ตัดสินใจบอกไปเลยบอกว่า
ไม่เป็นไร อสมไม่ต้องไปหรอกหมอจะไปกับพี่ผู้ช่วยเอง
แล้วก็แจ้งให้ผู้ช่วยเหลือคนไข้ที่ปฏิบัติงานเตรียมตัว
เพื่อจะไปเยี่ยมผู้ป่วย พร้อมทั้งตัวข้าพเจ้าก็เตรียมความพร้อม
ในการป้องกันตัวเองให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดด้วย
ไปยังสถานที่กักตัวเริ่มจากถนนเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบาย
ไปชิวก่อนเข้าถนนลูกรัง
ความยากลำบากเพิ่มขึ้นเรื่อย
บางช่วงเป็นเส้นทางที่แคบแล้วก็มีเขาสูงชัน
บางช่วงมีลำห้วยขวางกั้นเส้นทาง
ต้องเดินเท้าสลับกับนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์หลายรอบ
ขณะเดินทางไปเรื่อยก็มองเห็นภูเขาสูงชัน
ที่เป็นจุดหมายปลายทางของเรา
ข้าพเจ้าดีใจได้เดี๋ยวเดียวต้องเดินลงมาอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเดินมาถึงบ้านพักไม่รอให้หายเหนื่อยนะคะ
รีบตรวจร่างกายคนไข้ทันที
สำหรับเด็กน้อยที่ป่วยเนี่ยวัดไข้ได้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
มีอาการเจ็บคอไม่หอบเหนื่อยจึงให้ยาที่จัดเตรียมมา
หลังจากไปตรวจเยี่ยมเนี่ยก็ได้ติดตามอาการจากญาติ
ก็พบว่าตลอดระยะเวลาสามวันเด็กไม่มีไข้
ซึ่งความรับผิดชอบความผูกพันกับชาวบ้านที่มีต่อกัน

ความยากลำบากที่พบเจอในระหว่างการทำงาน
เพียงเพื่ออยากจะให้ชาวบ้านเหล่านั้น
ได้รับบริการสุขภาพที่ดี
มีความปลอดภัยจากความเสี่ยงที่โลกกำลังเผชิญอยู่นั่น

ม่อนจะขนาดย่อมกว่าภูเขาหน่อยหนึ่ง

อย่างภูเขามันก็จะมีหลายยอดใช่ไหมคะ

แต่ม่อนก็คือหนึ่งยอดแหลม

รถเมย์เคยไปถ่ายรายการตลาดสดนะคะ

ชาวเขาบอกว่าไปนู่นอีกนิดเดียวก็ถึง

ยังไม่ถึงเลยอะแต่เขาบอกนิดเดียว

สำหรับเขาชินแต่สำหรับเราคือไกลมาก

ดูคุณหมอไปนั่งแบบแห่แทบจะเหนื่อยแล้ว

มากคุณหมอน่ารักจริงนะครับ

อีกเรื่องหนึ่งไปที่ประเทศอินเดียกันดีกว่า
มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงของสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยนะ

ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน
ค่ะ นะแต่ว่า ถึงอย่างนั้นนี่นะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้น
เพราะว่าเมื่อตอนปลายเดือนมีนาคม
ก็แสดงว่านางเนี่ยนะฮะผ่านการ มีบุตรมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
นางอยู่ที่เมืองไรปูประเทศอินเดียเนี่ย
ก็พอมาปลายเดือนมีนา
ก็เกิดอาการคลอดบุตรขึ้นมาถึงกำหนดคลอด
นางก็คลอดบุตรออกมาเป็นแฝดชายคนหญิงคนจ้า

เขาบอกอย่างนี้ว่าก่อนที่ลูกจะเกิดเนี่ยนะ
เธอก็ต่างพบกับความยากลำบากมาก

ในประเทศของเธอเนี่ยเพราะว่าขณะที่จะต้อง
ตัวเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเธอแล้วก็สามีเนี่ยก็อยากที่จะให้วันนี้เนี่ย
มันเป็นอะไรที่มันเป็นวันแห่งการจดจำเนี่ย
เพราะว่าเนื่องจากมีการปิดล้อมทั่วประเทศใช่ป่ะ
การใช้รถยนต์บนถนน ซึ่งก็ได้รับ อนุญาตนะ
แต่ว่ายานพานะของพวกเขาเนี่ยจึงถูกตรวจเนี่ยบริเวณด่านเนี่ย ในประเทศเนี่ยนะฮะ
เยอะมากตำรวจจะอยู่เป็นประจำในจุดต่าง
ในการตรวจกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว
ซึ่งรู้ดีนะคะว่าไอ้เชื้อไวรัสในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันอันตรายต่อชีวิตมาก
แต่การที่แบบว่าระบาดของโรคเนี่ยก็ได้สร้างความตระหนัก
แล้วก็ทำให้ผู้คนเห็นความสำคัญทางด้านสุขอนามัย
จึงอยากที่จะตั้งชื่อลูกเนี่ยให้เป็นที่น่าจดจำนะ
นึกแล้วเชื่อว่าจะต้องมีคนตั้งชื่อนะช่วงนี้

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้คือโจรใจชั่ว
สองคนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนฮะ
มาคลิปมา นี่ เห็นไหมฮะมีคุณลุงคนหนึ่งนะครับ
เขานั่งอ่านหนังสือนะครับเนี่ยฮะพิงอยู่นะครับ
บริเวณหน้าร้านหนังสือปรากฏว่ามันมีไอ้ชายชุดดำคนนี้
มันเดินมาแล้วเตะลุงเพราะหลังจากนั้นลุงพยายามจะลุกเดินหนีนะครับ
ปรากฏว่าโดนไอ้ชายสองคนนี้นะฮะคนเสื้อฟ้าน่าจะเป็นสาวสอง
เดินไปแล้วก็ไปยื้อแย่งกระเป๋าของ คุณตาคนนี้
แล้วก็เอากระเป๋าไปเลย เนี่ยนะฮะ
คือคุณตาเนี่ยถูกเตะเขาที่ยอดอกนะครับแล้วก็ต่อยเขาที่เบ้าตา
บ้าจังเลย ส่วนกระเป๋าที่มันแย่งออกไปเนี่ยนะฮะ
ในนั้นเนี่ยมีเงินอยู่ห้าพันบาทนะครับแล้วก็มีบัตรประชาชน
มีบัตรสวัสดิการไอ้เสื้อดำเนี่ยเตะเห็นไหมฮะ
สองทีแล้วแล้วก็ไอ้คนนี้พยายามจะดึงแต่ปรากฏว่าคุณตาแกลุกไป
แล้วไอ้เสื้อฟ้านี่ไปแล้วก็เนี่ยดูดิฮะ ไปทำแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ที่สำคัญคุณตาแกเนี่ยร่างกายแกเนี่ยนะฮะ
ขอโทษไม่ได้สมประกอบนะ ถามเพราะอะไรเพราะแกเนี่ยหลังค่อม อืม
หลังค่อมนะครับแล้วตัวแกเล็กผอมเกร็ง
คือน่าสงสารมากอะ เนี่ยฮะ คือ ล่าสุดนะครับ อืม
นี่นี่คุณตานะฮะคุณตาแกนั่งตาแตกเจ็บตาอยู่
สงสารมากเลยอะโอ้โหมันชั่วจริงๆนะฮะ
ทางด้านพันธุรกิจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิษฐ์นะฮะ

ตอนนี้เขาออกอนุมัติหมายจับเรียบร้อยนะฮะ
ไปจับมาแล้วไอ้สองคนเลวนี้นะครับ
คนหนึ่งฮะสุรชัยหรือหนึ่งเชื้อเชียง อายุสี่สิบปีนะครับ
เนี่ยฮะ เนี่ยครับคนนี้นะฮะ อีกคนนึงครับนายสมพงษ์หรือบีพิมพ์สะอาด
อายุสี่สิบเอ็ดปี สองคนนี้มีอาชีพเก็บของเก่านะครับ
เป็นคนร้ายที่มาชิงทรัพย์ของคุณตาปรีชา จับได้ครับ
บริเวณโรงกรองน้ำใกล้กับแยกตึกชัยเนี่ยฮะ
คือจริงจริงแล้วที่มันใส่หน้ากากนี่มันกันกันโควิดนะ อืม อืม
งั้นเราก็จะได้เห็นหน้ากันแบบเต็มเต็มเมื่อวานดูคลิปนี้แล้วอื้อหือ
มันสุด จริงๆ อะ มันสุด จริงๆมันมันทำเนี่ย มันหงุดหงิด มากเลยอะคุณแม่
ไม่คือทำกับคนแก่ไปทำไมไม่เข้าใจเลย เออเนี่ยนะ
คือเหตุผลของมันก็คือว่ามันต้องการเอาเงินห้าพันบาทเนี่ยนะครับ
ไปซ่อมรถซาเล้งของเขาเพราะรถซาเล้งเนี่ยพังนะฮะ
แล้วไม่มีเงินก็เลยออกมาทำงานมามาเนี่ยมาขโมยมามาจี้คุณตาไป
นะครับนี่ดูคุณตาดิฮะแกเป็นอย่างเงี้ย อืม อ่า
หลังจากนั้นนะฮะตำรวจเองเนี่ยก็ให้ทางฝั่งของคนร้ายเนี่ยขอโทษคุณตา
คนแรกเสื้อดำเนี่ยก้มยกมือไหว้แบบนี้ ถ้าเป็นผมนะฮะ
ผมจะยกเท้าแล้วถีบหน้ามันสักที เนี่ยนะครับ ตาแค่ไม่มี
แต่พอคุณตาแกใจดีไงคือคุณตาแกบอกไงรู้ไหม บอกไม่เป็นไรลูก
ถือว่าเป็นกรรมของตาเองโอ้โหชาติที่แล้วเนี่ย
ตาอาจจะเคยไปทำอะไรไว้กับสองคนนี้ พอมาชาติเนี้ย
ตาก็เลยต้องมาชดใช้เขาหรือเปล่า แล้วก็กลัวจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตาอีก
เนี่ยนะครับคือคุณตาไปนั่งอ่านหนังสือแล้วก็พิงอยู่ตรงนี้
ตาบอกตาไม่ใช่คนเล่ร่อนนะ บอกตาไปนั่งอ่านหนังสืออยู่
แล้วก็ปรากฏว่ามันมีมอเตอร์ไซค์มาจอด แล้วก็ลงมาแล้วก็ทำร้ายตาเลย
เนี่ยครับ แล้วเขาไปรู้ได้ไงว่าคุณตาจะมีเงินหรือไม่มีเงิน
นี่ตั้งใจเหมือนไปทำร้ายคือมันบอกว่ามันทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
โอ้ย นะฮะแม่อยากจะให้ใครเดินผ่านไปแล้ว
อารมณ์ชั่ววูบเหมือนกัน อารมณ์ชั่ววูบเหมือนกันแล้วฝากสักทีสองที
อืม เนี่ยโฉมหน้าฮะ คือมันทำได้ยังไงอะในช่วงเวลานี้ซึ่งแบบ
คนไทยเองก็ยากลำบากในการที่จะแบบใช้ชีวิตอยู่อยู่แล้ว อืม
บางคนก็ไม่ได้มีสตุ้งสตังค์นะ ตัวมันเองเนี่ยก็โอ้โหดูดิ
ยังหนุ่มยังแน่นทำงานก็ได้หรือจะแบบเออ
ไปขอข้าววัดกินก็ได้ อืม
ไปเตะคนแก่ปะโท
ทำไม่ได้ยังไงเนี่ยดูดิฮะ
แล้วตาได้ตังค์ มือแกยังเขียนจะไม่ค่อยจะได้เลยยังสั่นกักอยู่เนี่ยดู

เราลองไปฟังเสียงคุณตาปีชาสักนิดนึงไหมคะ

ก็มาไหว้ผมตะกี้นี่ทำแผนไปแล้ว

เรายังโกรธเขาอยู่ไหม
จะไปติดใจอะไรติดใจไปก็ไม่มีประโยชน์
มันพลาดไปแล้วมันมันก็ต้องปล่อยเลยตามเลย
เขาเอาตังค์มาคืนเราหรือยังครับ
ไม่ได้คืนเลยทั้งบัตรทั้งตังค์
แล้วตอนนี้ยังไงอยากได้ตังค์คืนอย่างไปห้าพันบาท

ผมเก็บหอมรอมลิฟต์ตั้งหลายปีนะกว่าจะได้ห้าพันอะ
ถ้าเขามีน้ำใจก็เอามาคืนเราแล้ว
นี่เขาเป็นคนใจดำก็ถึงทำบุญ
บางช่วงบางตอนเนี่ยคุณตาก็บอกอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ

ก็ถือว่าตาอาจจะเคยไปทำเขาไว้ก่อน
ในชาติที่แล้วแต่เงินห้าพันบาท

ส่วนหนึ่งเอาไปซ่อมรถซาเล้งอีกส่วนหนึ่งมันเอาไปใช้

เขาเก็บของหลายปี
เพราะว่าคุณตาเขาได้จากเบี้ยยังชีพด้วยอะไรหลายอย่างกว่า
เขาจะเก็บมาห้าพันสำหรับเขามันสำคัญมากนะ

แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
จะเข้าไปช่วยดูแล นะครับ
แต่เดี๋ยวจะลองให้ทางทีมงานติดต่อไปว่า
อาจจะเอาตังค์ไปให้แกเพราะแกก็อย่างที่แกพูดแล้วดูดิ
ห้าพันแกหาได้หลายต้องหาหลายปีกว่าจะได้มาอะไรอย่างเงี้ย

คำว่าสังเกตนะห้าพันเนี่ยหาหลายปีนะถึงจะได้เนี่ย
คุณคิดดูดิเฉลี่ยแล้วต้องเท่าไหร่เก็บวันเท่าไหร่
บางคนเนี่ยเงินเนี่ยเชื่อไหม
เรากินกาแฟแก้วนึงเนี่ยร้านดีๆร้อยกว่าบาท
แต่ดูคุณตาดิ ร้อยนึงเนี่ยไม่รู้ใช้กี่วัน

โอ้โห จริงใช่ สลด เรี่ยวแรงก็มี ไปทำอย่างนี้โอ้ แย่

คือเติมเงินร้อยบาทขึ้นไปนะฮะก็ได้เพิ่มร้อยบาท
เติม หนึ่งพัน บาทก็ได้เพิ่ม หนึ่งพัน บาทค่ะ
เติมเงินผ่านทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ
ทั้งเติมผ่านเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับคุณผู้ชมครับ
หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์นะฮะของธนาคารดังต่อไปนี้ก็ได้นะครับ
ทั้งธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารทหารไทย
ธนาคารกรุงศรีธุยาธนาคารยูโอบีธนาคารธนชาติ
ก็เอาใจคนที่ต้องอยู่บ้านนานๆโบนัสนี้เนี่ยนะคะก็เอาไปใช้เล่นเน็ต
แล้วก็โทรได้นานสามวันแต่ต้องเติมเป็นจำนวนยอดเต็มร้อยขึ้นไป
ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
หรือโทรหนึ่งหกเจ็ดแปด อืมนะคะ นะคะ เนี่ยนะฮะ
ช่วงหน้าเราเห็นคลิปของคุณลิเดียไหม
กับคุณแมททิวดูแล้วแบบโอ้โหทำคนร้องไห้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ เอาละ เอาละค่ะ
เมื่อวานเราได้ให้ดูคลิปนะลิเดียกับแมทธิวตอนที่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็ทำการขอบคุณคุณหมอด้วยการร้องเพลง
เขาอยู่ในโรงพยาบาลนะเขามีแต่งเพลงไปด้วยนะเออแล้วก็

ทำเป็นคลิปยาวแล้วเอาให้กับคุณหมอกับ โรงพยาบาลไว้เลยลองไปดูนะคะดูแล้วซาบซึ้งมากๆเลย ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้สิ่งไหน
เธอยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ
ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ
ว่ารักคืออะไร มองไม่พอเลย ขอบคุณทุกคนนะครับจริงๆ ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่ง
ไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ
ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ
ว่ารักคืออะไร
ต้องขอบคุณจริงๆที่ที่ทุกคนดูแลเราอย่างดีครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลัง
มีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือนที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ
ชีวิตฉันจึงได้เจอ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่า
พอ ที่ฉันได้เจอเธอ
ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง
รู้ ว่ารักคืออะไร
แล้วก็ทราบซึ้งดีเนอะ

แล้วก็ตอนนี้แน่นอนนะคะว่าเขาอยากเจอลูกมาก

โรงพยาบาลแล้วเราลองไปดูไหมคะว่าตอนที่เขาเจอลูกเนี่ย
จะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ

กันดีแลนด์ ลูกสาว ก็เป็นภาพความอบอุ่นนะครับที่กลับคืนสู่ครอบครัว ดีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เรียกว่าหลังจากที่ไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลนะฮะถึงสองแห่งด้วยกัน
จากที่แรกก็คือโรงพยาบาลราชวิถี แล้วก็ไปที่บำรุงราษฎร์
คุณริเดียและคุณแมททิวนะครับขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ
ที่ช่วยดูแลตัวเขาตัวเธอรวมถึงคนไทยทุกคนที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า
ขอบคุณเหมือนให้ชีวิตใหม่กับเขาสองคน
ของเขาทั้งสองคนนะครับคือเป็นความปราบปลื้มใจนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางคุณลีเดียบ้าง
คุณลิเดียก็บอกว่า จากระยะเวลาที่ไปตรวจเชื้อนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลในหลายๆครั้ง
แล้วปรากฏว่าเชื้อเนี่ยเป็นบวกมาอยู่ตลอด จนกระทั่งล่าสุดที่ได้กลับบ้าน
ผมก็ถามว่าตกลงตอนนี้ เลือดที่ตรวจออกมาเนี่ยเป็นลบหรือยัง
คุณลิเดียบอกเป็นลบเรียบร้อยแล้วนะครับถึงได้ถูกส่งกลับมาอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ต้องมากักตัวอยู่นะฮะเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับ
ตอนนี้ของคุณแมททิวมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ดีของคุณลิเดียเนี่ยก็น้อยกว่าคุณแมททิว
แล้วก็ปอดของคุณลิเดียตอนนี้กำลังรอการฟื้นฟูอยู่เพราะว่าตอนนั้นปอดค่อนข้างจะอักเสบ
ตอนนี้ก็ต้องรอทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเยียวยานะฮะก็คือจะค่อยดีขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวของคุณแมทธิวแล้วก็คุณลิเดียแล้วก็ลูกๆอีกสองคนด้วยนะครับ ใช่
อีกหนึ่งคนค่ะคนนี้ไนกี้นิธิดลเขาเล่าเหตุการณ์ที่เขาไปตั้งใจเลยนะว่าจะไปบริจาคเลือด
จะเป็นผู้ให้ชีวิตแต่กลับเป็นผู้ถูกช่วยชีวิตแทนซะอย่างนั้น
พระเอกหนุ่มหุ่นดีค่ะคุณไนกี้นิธิดลก็ออกมาแชร์เหตุการณ์ที่ทำเอาเจ้าตัวตกใจมาก
หลังจากที่เพิ่งไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทย ซึ่งไนกี้เนี่ยก็โพสต์ภาพกับข้อความที่เขียนเอาไว้นะคะ
บอกว่าตั้งใจว่าจะไปเป็นผู้ให้ชีวิตแต่ดันไปเป็นผู้ถูกช่วยชีวิตซะงั้น
แล้วก็ยังได้เขียนแคปชั่นเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พยาบาลที่สภากาชาติไทยมากเลยครับ
ระหว่างที่ตั้งใจจะไปบริจาคเลือดดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
ซึ่งเราไม่เคยเป็นมาก่อนผมบริจาคเลือดเสร็จดันเกิดอาการชักเกร็งหน้ามืด
เป็นลมแล้วก็หมดสติเลยพยาบาลก็ช่วยปลุกผม
พอได้สติก็รู้สึกเจ็บลิ้นพี่เขาก็ให้นอนพักต่อจนอาการดีขึ้น
แล้วค่อยกลับบ้านเราเองก็ตกใจมาก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณทางสภากาชาติไทยมากเลยครับ

แฮสแท็กหรือผมเครียดกับ แฮสแท็กเลือดสุพรรณ
แฮชแท็กให้เงินผมเถอะครับผมจะรอ เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ

ไม่ว่าเรื่องที่เขาเคยไปทำเลือดสุพรรณเลือดสุพรรณ
ไม่ได้ตังค์กันเลยนะฮะก็คนที่ไปเป็นผู้จัด
ไปรับเงินมาจากทางสถานีแล้วแล้วก็ไม่ยอมไปให้ทางนักแสดง
หรือแม้กระทั่งแบบค่าใช้จ่ายต่างนานาที่เขาควรจะต้องได้กันนะครับ
เขาบอกให้เงินผมเถอะครับ
อืมทำนาบนหลังคนนะพวกนี้ ไม่เจริญนะครับอืม

เรื่องจริงเรื่องนี้ไม่รู้จะควรจะต้องนำเสนอหรือเปล่า

ทำไมล่ะ มันเป็นเรื่องของโหนกระแสหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะ
ชายคนหนึ่งครับชื่อคชาพาตันเจริญ
ช็อกนะฮะบอกว่าแหมค่าไฟมันแพงเหลือเกิน
ธรรมดาเคยแต่อ่านข่าวของคนอื่นเขา
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวโดนค่าไฟไปสาม

นะฮะทั้งทั้งที่บ้านตัวเองนั้นติดเป็นโซล่าเซลล์
จากปกติแล้วเนี่ยนะฮะประมาณสองหมื่นเขาว่าอย่างนั้น

วันนี้มันขึ้นมาเป็นสามหมื่นกว่าสามหมื่นเนี่ยเนี่ย

มาประมาณหมื่นกับอีกห้าพันบาท

รู้แต่ว่าหลายคนเขาบ่นกันไปหลายคนแล้ว

จะต้องเชิญไปออกรายการซะหน่อยนะ ฮะ พี่เชิญไปสิโหนกระแสของพี่อะ พี่เชิญไปออก จะไปเหรอ
ไม่ต้องไปออกรายการโหนกระแสหรอกครับตัวเขาก็โหนอยู่แล้วทุกวัน ไม่ต้องไปออก

ชีวิตจะถ่ายภาพถ่ายหน้าอย่างนี้อย่างเดียวเหรอฮะ
ต้องมีภาพอื่นบ้างนะคุณมดดำนะ
ฉันกลัวรายการข่าวใส่ไข่มาก
ทำไมฮะ ใครไม่มาคนนั้นโดนมากที่สุด

ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมตอนอินนี่ไม่มาถึงไม่โดน

ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวต่อไปมีคลิปค่ะแม่
มีคลิปพี่หนุ่มเหรอ ขายอาหารจีน

ไอ้บ้าไอ้บ้า

ครับก็มาถึงเรื่องราวของคุณชาคริสนะฮะ

ชวนน้องโพถ่ายรูปพ่อลูกทำท่าน่ารักมุ้งมิ้งมากๆนะครับ

สำหรับคุณชาคริส แล้วก็คุณแอนนะฮะ
แล้วก็น้องโพซึ่งเป็นลูกชายครับคุณผู้ชมครับ
ยิ่งช่วงนี้นะครับแฟนคลับก็จะได้เห็นสามคนพ่อแม่ลูก
อยู่กับธรรมชาติที่บ้านสวนที่จังหวัดจันทบุรีบ่อยมากนะครับ

ล่าสุดนะคุณชาคริสก็ได้โพสต์รูปภาพลงในอินสตาแกรม
พร้อมกับแคปชั่นนะครับว่าไม่ว่าช่วงเวลาไหน
ก็อย่าลืมดูแลหัวใจคนที่คุณรักกันนะครับ
ให้เขาได้รับรู้ถึงความรักความห่วงใยของเราที่มีต่อเขา

รักอย่าเก็บไว้บอกให้เขาได้รับรู้
เพราะมันจะช่วยสร้างความรู้สึกถึงการมีตัวตนและมีคุณค่า

ส่งความรักไปยังคุณภรรยาสามีหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่คุณทุกคน
เพื่อให้เขาได้รับรู้นะครับว่าเขาคือคนที่มีค่าสำหรับเราเสมอ

โอเคไปดูคลิปนี้ทิ้งท้ายนะครับ
คลิปที่ สำหรับใครที่ทานอาหารไปแล้วต้องระวังสักนิดนึง คุณแม่

นาน นี่ดูดิโอ้โห นี่

Original เป็นไงนะคะ สายพิณถามว่าทำมาจากอะไร เออนะเอาไปดูกันได้คุณผู้ชม โอเคครับ

ผิดพลาดไปประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ